ร้านกับไทยรัฐสู้โควิดของเรานะคุณชนะ
เผื่อคุณอยากกินคุณแอบสั่งได้นะเดี๋ยวพาไปดู
วันนี้จะเป็นร้านเค้กจากร้านจินจูโฮมเมดนะคะ
เป็นเจเปนิสชีสเค้กสูตรไม่มีแป้ง
เค้กเขาจะนุ่มละมุนละลายในปากไม่ใส่สารกันบูด
ซึ่งเขาจะใช้วัตถุดิบพรีเมียมทุกตัว
เนยสดแท้แล้วก็ครีมชีสคุณภาพดี
เลี่ยนไม่หวานมากนะคะที่สำคัญค่ะ
เขาแถมซอสบูเบอรี่สูตรพิเศษของทางร้านให้ไปด้วย

ทานคู่กันแล้วแบบอร่อยฟินสุดเลยคุณแม่ค่ะ

เขามีทั้งหมด สี่ เมนูนะคะ มี Japanese Cheesecake
ขึ้นชื่อของทางร้านเขาอันนี้เมนูเด็ดเลยแล้วก็มีเมลเทนช็อกโกแลตที่เป็นแบบช็อกโกแลตลาวาค่ะคุณ
แล้วก็มีฮันนี่คาราเมลคอนเฟลกด้วยนะคะแล้วก็มีบราวนี่ทาร์ตนะคะ
ใครสนใจแคปช่องทางการสั่งซื้อที่หน้าจอนี้เอาไว้ก่อนได้เลยนะหนึ่ง สอง สามแชะ
และพวกเราก็จะรีวิวโปรโมทสินค้าให้คุณโดยไม่เสียสตางค์และจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ไปด้วยกันนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วก็ทุกผู้ประกอบการด้วยนะคะ